คุณผู้ชมท่านไหนที่ได้ใบสั่งส่งถึงบ้านหรือว่าศาลมีการส่งใบสั่งใบเปรียบเทียบปรับถึงบ้านกันบ้างคะ
ล่าสุดนะคะศาลปกครองได้มีคำสั่งในการเพิกถอนใบสั่งแล้วก็ใบปรับจราจรนะคะ
ให้มีผลย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือตั้งแต่มีการออกประกาศย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
โดยจากกรณีที่ศาลปกครองได้มีคำพิพากษาเพิกถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องการกำหนดแบบใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจรปี สองพันห้า
แล้วก็ประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับค่ะ
ตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันห้า
โดยให้มีผลย้อนหลังไปจนถึงวันที่ออกประกาศก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะพอสารปกครองได้มีคำสั่งในการเพิกถอนใบสั่งเหล่านี้แล้ว
สั่งวิทยุในราชการ เป็นใจความที่อ้างถึงคำพิพากษาศาลปกครองกลางค่ะ โดยระบุไว้ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการดำเนินการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครอง
ก็ยังคงสั่งให้หน่วยงานต่างตำรวจปฏิบัติหน้าที่ตามเดิม
จนกว่าจะมีกฎระเบียบคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
ทีนี้คดีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันสืบเนื่องมาจากการที่ก่อนหน้านี้
นางสุภานะคะเป็นผู้ยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย

จนกระทั่งศาลปกครองได้มีการรับพิจารณาคดี
โดยแบ่งการพิจารณาคดีออกเป็นสองประเด็นหลัก
ประเด็นแรกนะคะคือการพิจารณาเรื่องของประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องของการกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรค่ะ
ว่าเป็นการออกกฎโดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เนื่องจากว่าเป็นการออกกำหนดแบบใบสั่ง
ทำให้คนที่รับใบสั่งมาเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีความผิด

โดยที่ตัวเขาเองอาจจะไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง
ไม่มีสิทธิ์ชี้แจงซึ่งขัดต่อมาตราสองเก้ายี่สิบเก้านะคะ
ส่วนประเด็นที่สองค่ะที่ศาลปกครองได้มีการพิจารณา
คือการกำหนดจำนวนค่าปรับ
ซึ่งศาลพิจารณาสรุปใจความได้ว่า
การกำหนดค่าปรับแบบตายตัวล่วงหน้าคือเขียนใบสั่งออกใบสั่ง
แล้วก็กำหนดจำเลขตัวเงินใช่ไหมคะ
จำนวนตัวเงินที่แบบต้องมีการจ่ายค่าปรับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้สามารถในการใช้ดุลยพินิษฐ์

หรือว่าใช้ดุลยพินิษฐ์ในการกำหนดตัวค่าปรับอย่างเหมาะสม
อาจจะขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมาย
จึงเป็นการออกกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกัน

วันที่ หก ตุลาคมค่ะศาลปกครองกลาง
ได้มีการเผยแพร่คำพิพากษา

โดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ออกประกาศ
ก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี สองพันห้า
ซึ่งขณะนี้ทางสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
คนที่ได้ใบสั่งไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีหกสาม

หรือคนที่จ่ายค่าปรับทั้งหมดตั้งแต่วันที่ออกประกาศ

จะต้องได้เงินค่าปรับคืนจากรัฐหรือไม่

ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเช่นเดียวกัน
เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับประชาชนนะคะ